ส่วนเรื่องต่อไปนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนใจนะครับ
หลังจากที่มีคนไปพบทารกเพศหญิงถูกคลอดทิ้งไว้
โถชักโครกของปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งที่จังหวัดกระบี่
ซึ่งผู้ที่พบก็สามารถช่วยชีวิตเด็กเอาไว้ได้อย่างปลอดภัย
ขณะที่ตำรวจก็สามารถจับตัวแม่ของเด็กได้แล้วนะครับ
พบว่าเป็นนักศึกษาอายุ สิบแปด ปี
ติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ภายในห้องน้ำของปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่ตำบลคลองพล อำเภอคลองท่อม จังหวัดกระบี่
พบทารกเพศหญิงเพิ่งคลอดถูกทิ้งในโถชักโครก
โดยอยู่ในสภาพนอนหงายศีรษะมุดอยู่ภายในโถ
และมีเลือดตามลำตัวคาดว่าเพิ่งคลอดได้ไม่นาน
ส่วนผู้ที่ช่วยเหลือทารกน้อยไว้ได้ทันอย่างปลอดภัย

นายกเทศมนตรีตำบลคลองพลพัฒนา

รองนายกเทศมนตรีขณะแวะปั๊มเติมน้ำมัน
หลังเกิดเหตุนายกเทศมนตรีตำบลคลองพลพัฒนาเข้าแจ้งความกับตำรวจ
เพื่อให้ติดตามจับกลุ่มแม่ของเด็กซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดี
โดยเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าผู้ก่อเหตุน่าจะเป็นผู้โดยสารรถประจำทาง
จึงได้ประสานกับตำรวจภูทรนายงจังหวัดตรัง
ตั้งด่านตรวจสกัดจับบริเวณถนนสายตรังนายง ซึ่งเป็นเส้นทางหลักที่รถโดยสารประจำทางทุกคันต้องแล่นผ่าน
จนกระทั่งพบรถโดยสารประจำทางภูเก็ตหาดใหญ่
ที่คาดว่ามีผู้ต้องสงสัยคลอดทารกทิ้งไว้ในห้องน้ำนั่งโดยสารมาด้วย
เจ้าหน้าที่จึงขอตรวจค้นผู้โดยสารทั้งหมด
จากการตรวจค้นพบหญิงสาวอายุ สิบแปด ปี สวมใส่เสื้อผ้าเปื้อนเลือด และมีเลือดออกบริเวณร่องขา
รวมทั้งหน้าตาซีดเซียวท่าทางอิดโรยคาดว่าน่าจะเสียเลือดมากจึงทำการสอบสวน
เบื้องต้นแม่เด็กรับสารภาพว่ากำลังศึกษาอยู่ในสถาบันอุดมศึกษาแห่งหนึ่งที่จังหวัดภูเก็ต ระหว่างเดินทางกลับบ้านในจังหวัดสงขลาเกิดอาการปวดท้องอย่างหนัก
ขอให้พนักงานขับรถจอดแวะปั๊มน้ำมันกลางทางเพื่อขอเข้าห้องน้ำ
ก่อนจะคลอดทารกอายุครรภ์เก้าเดือนทิ้งไว้ แล้วขึ้นรถโดยสารเดินทางต่อไป แต่ถูกตำรวจจับได้เสียก่อน
ส่วนทารกเพศหญิง เจ้าหน้าที่นำส่งโรงพยาบาลคลองท่อมจังหวัดกระบี่ มีน้ำหนัก สองพัน กรัม
ล่าสุดอาการปลอดภัยแล้ว
ขณะตำรวจนำตัวแม่ของเด็กไปพักฟื้นที่โรงพยาบาลนายงจังหวัดตรัง
ก่อนจะส่งตัวกลับไปดำเนินคดีที่สถานีตำรวจภูธรทรายขาวจังหวัดกระบี่
เพื่อดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ทีมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน